คุณผู้ชมช่วงนี้จะพาไปดูเรื่องราวที่ชายคนหนึ่งอายุสามสิบสองปี
ทำให้ทั้งชาวบ้านทั้งกู้ภัยตำรวจเขาวุ่นกันไปหมดเลย
คือเขาเดินขึ้นไปบนสะพานข้ามแม่น้ำบางประกง

ขึ้นไปแล้วมันร้อนอยากอาบน้ำก็เลยกระโดดไปอาบน้ำ
เพราะว่าไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้ว
เอาไปดูเรื่องราวที่มันวุ่นวายเกิดขึ้นกันหน่อยคุณผู้ชม

ก็เลยเรียกมาคุยมาคุยกันหน่อยซิไปทำอะไรมา
สอบถามผมชื่อนายบุรพาโคตรพรมอายุสามสิบสองปีครับ
อาชีพก็เป็นคนอ่า

ในตัวเขาก็เป็นมีเศษเหล็กติดตัวมาบ้าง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

ไม่ได้อาบมาหลายวันตัดสินใจทำยังไงกระโดดลงไป
ถึงมากระโดดน้ำเล่น มันก็เย็นดีผมไม่รู้อะ มันลึกหรือมันตื้นผมไม่รู้อะ แล้วมาอาบอยู่นี่ห้องน้ำนี่

อาบอยู่นี่ แล้วอย่างนี้ตัวตัวเปียกนี่ไปอยู่ไง อาบนี่ ก็ไปมัน

ตื้นนะเปิด ตามเลยป่ะป้าป้าเดี๋ยวไปคุยที่โรงพัก ตื้นแค่นี้
คือจริงผมมองว่าเรื่องนี้เขาเป็นคนน่าสงสารนะ
คุณผู้ชมฟังให้ดีนะเขาเดินเท้ามาจากปฐุมธานี
แล้วมาอยู่ฉะเชิงเซาแต่ว่าต้องการเดินต่อไปที่จังหวัดชนบุรี

นายบุรพายืนยันที่สะพานมันไม่ได้มีป้ายห้ามกระโดดไง
เอาเออเอาถูกเขาก็ไม่ มันมีแต่ป้ายห้ามตกปลา
เขาก็คิดว่าเออต้องไม่ผิดสิมันกระโดดได้

ตำรวจก็เลยนำตัวเขาไปสอบส่วนที่โรงพัก
แล้วก็ตักเตือนไปว่าอย่าทำแบบนี้เพราะว่า
คือถ้าเกิดโชคไม่ดีถ้าเกิดจมน้ำไปแล้วเสียชีวิตทำยังไง
แต่ก็ยังใจดีให้ตำรวจพาไปส่งที่ชนบุรีนะ
คือแบบขอให้ไปส่งหน่อยเพราะว่าก็เดินต่อมันก็เหนื่อยนะ
มันร้อนก็เลยแบบไปส่งต่อเผื่อไปหางานทำต่อไป